เรานะครับอากิระนิชิโนก็ขอเดินทางกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นบ้านเกิด
หลังจากที่ตอนนี้โปรแกรมทีมชาติแล้วก็โปรแกรมลีกนั้นไม่มีการแข่งขันครับ

นิชิโนตัดสินใจขอกลับญี่ปุ่นหลังจากขนาดนี้
บอลลีกนะครับแล้วก็โปรแกรมทีมชาติเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนจากทางฟีฟ่าด้วย
ซึ่งตอนนี้ครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้กลับบ้านเกิดเลยหลังจากที่
นิชิโนก็ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการกักตัวเองหลังจากเดินทางถึงญี่ปุ่น
และพอกลับมาไทยก็พร้อมจะทำตามมาตรการที่รัฐบาลกำหนด
และหากมีการส่งสัญญาณจากทางฟีฟ่าและเอฟซีถึงโปรแกรมของบอลโลกรอบคันเลือก
ก็จะรีบประสานเพื่อเดินทางกลับมาทันที
โดยคาดว่ากุญสือรายนี้จะกลับไทยในเดือนมิถุนายนครับ
หลังจากที่พลตรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับ
ได้แปดประเภทนะครับหลังจากที่พระราชกำหนดฉุกเฉินฉบับเดิม
สิ้นสุดลงในวันที่สามสิบเมษายน
สำหรับภาคส่วนกีฬานั้นอาจจะมีการอนุญาตให้กีฬาประเภทเดียว
เช่นเทนนิสเทเบิลเทนนิสแบตมินตันแล้วก็กอล์ฟ
รวมถึงสถานที่ในการออกกำลังกายแบบเปิด
เช่นสวนสาธารณะนะครับมีโอกาส
ส่วนกีฬาประเภททีมอย่างฟุตบอลบาสเก็ตบอลวอเล็กบอล
ยังไม่อนุญาตให้มีการเล่นซึ่งคาดกันว่า
สนามกีฬาแล้วก็สนามมวยที่เป็นกีฬาที่มีการรวมตัวกันของคนหมู่มาก

จะสามารถเปิดบริการได้เป็นกลุ่มสุดท้าย
หรือประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะครับ